ท่านผู้ชมครับมีคนเขานั่งแท็กซี่นะฮะจากหมอชิดไปแถวบางน้ำจืดที่สมุทรสาคร
ที่เคยนั่งเป็นประจำเนี่ยแท็กซี่มิเตอร์นะ ค่ะ
ราคาค่าโดยสารก็ประมาณสามสี่ร้อย อืม
แต่รอบนี้สงสัยไปเจอแท็กซี่มิเตอร์เทอร์โบ ค่ะ
ปลาเข้าไปพันกว่านะฮะ งงมาก

สิบเก้าบาท พี่มาจากไหนเนี่ยพี่ ค่อยๆเองอย่า หมอที่สองเหรอ ไอ้พวก พี่เขาดิ ขึ้นมากี่โมง

รู้รู้ผมรู้ว่ามิเตอร์วิ่งแต่มันก็คงไม่ขนาดนี้
พี่รอบที่แล้วน้องมันมาสามร้อยสิบบาท

ส่วนสแกงามอะน้องมาแชร์โลให้ผมผม เออพี่อย่าพาอ้อมด้วยนะ
อ๋อ ผมงง กับกับเขากับกับสคบ.สภาพของ คนขับ แท็กซี่ มันไม่ใช่ แต่
ภาพนี้ไม่ได้นะน่ะขับแท็กซี่อะไรพี่กินเหล้าเป็นแบบนี้ ก็กินกับเขาแหละ กินเหรอ กินก็บาทเดียวไม่กินเลย อ้าว
นี่ฮะพี่แท็กซี่นี่ คือโดนหลายเรื่องเลย ชาวบ้านเขาถามหนึ่งคือมิเตอร์ ค่ะ
โอ้โหนี่ปกติหมอชิดมาแถวบางน้ำจืดเนี่ยที่สมุทรสาครเนี่ยเต็มที่ก็สี่ร้อยนะ
นี่อะไรตั้งพันหนึ่งร้อยกว่าบาท อ่า มากี่โมงมันก็ไม่เกี่ยว
แล้วแต่งตัวก็ไม่ใช่ชุดแท็กซี่นะปกติก็ต้องมีชุดของเขานะ
เอาแบบถูกต้องของกรมการขนส่งทางบกเขาเนี่ย มีกลิ่นเหล้าอีก

ถามไปโชเฟอร์แท็กซี่บอกก็กินกับน้องเขานี่แหละ ตาย เออ น้องผู้โดยสาร งงไปอีก
นี่ฮะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะครับแล้วมาลงติ๊กต๊อกนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าน้องชายนั่งแท็กซี่จากหมอชิด มาลงแถวบางน้ำจืดสมุทรสาครนั่งแท็กซี่มิเตอร์
ถ้าดูจากแผนที่ระยะทางเนี่ยจุดหมายปลายทางทั้งหมดจากหมอชิดสองนะฮะ
มาอำเภอบางน้ำจืดสี่สิบสี่กิโลเมตร ค่าโดยสารมันไม่ถึงหรอก อืม
แต่ทำไมค่ามิเตอร์มันพุ่งไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
น้องบอกน้องเคยนั่งแค่สามร้อยสิบบาท มันแพงเกินจริงไปหลายเท่า
เชื่อว่าต้องขับพาอ้อมนะหรือไม่ก็มิเตอร์ก็ไม่ได้มาตรฐาน
ต้องอ้อมถึงไหนคะเนี่ยถึงเป็นพันได้

ตอนที่พูดคุยเจรจากันนะครับคนขับก็พูดจาอ้อแอ
บอกอ๋อก็ดื่มมานั่นแหละดื่มกับผู้โดยสารนั่นแหละ
เขาก็เลยถามน้องเขาน้องบอกไม่ได้ดื่มนะ
เขาส่งเหล้ามาให้ผมดื่มฝานึงผมก็รับมากินด้วยความหวาดกลัว
นั่งรถเขามาแล้ว เอาเป็นว่าทางญาติญาติของผู้โดยสารเนี่ย
เขาบอกเขารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทะเบียนก็ไม่ติดนะแต่งตัวก็ไม่ถูกระเบียบ
มีกินเหล้าอีกระหว่างขับรถดื่มเหล้าอีกเลยแจ้ง
ตำรวจให้มานะฮะตำรวจมาถึงเนี่ยอันนี้ทางชาวบ้านเขาอ้างนะ
ตำรวจมาแล้วนะฮะ คนขับแท็กซี่บอกไม่มีปัญหาพี่
กว่าบาทเนี่ยค่าโดยสารเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
ผมไม่เอาก็ได้ แต่ขอขอค่าน้ำมันรถเดินทางกลับสองร้อยบาท อ่า แล้ว
ตำรวจก็เลยอะงั้นก็เคลียร์กันอย่างนี้ก็ ก็ปล่อยตัวกลับไป แต่
ทางญาติของผู้โดยสารเขาบอกแหม่มันก็ติดใจอยู่นะ คือ ตำรวจ
เปล่านะตั้งมิเตอร์แบบเอามาโกงหรือเปล่าเกรงว่าจะไปทำ
แบบนี้กับคนอื่นอีกนะฮะ ชาวเน็ตหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วเขาก็ติดใจสงสัยอยู่เหมือนกัน
ว่าทำไมไม่ควบคุมตัวไม่ดำเนินคดีเพราะเป็นแท็กซี่โดยสารเนี่ย
มิเตอร์ไม่ติดแท็กซี่ที่มีมิเตอร์มิเตอร์มีปัญหา
ทะเบียนไม่ติด นะแต่งตัวไม่ถูกระเบียบแล้วก็ดื่มเหล้าขณะขับรถด้วยนะครับ มิเตอร์เท่าไหร่
คนขับแท็กซี่เองเนี่ยนะฮะที่ได้เห็นคลิปนี้ก็มาแสดงความเห็น
บอกเคยไปส่งผู้โดยสารที่บางน้ำจืดสมุทรสาคร จากแถวแถวกรุงเทพแถวหมอชิดเนี่ย
ไม่เกินสี่ร้อยค่ะมันก็สอดคล้องกับที่เราลองคำนวณนะฮะ
จากโปรแกรมคำนวณค่าแท็กซี่มิเตอร์ ที่เขามีให้ลองคำนวณดูอยู่แล้วนะครับ
ระยะทาง สี่สิบสี่ กิโลเมตร ถ้ารถไม่ติดเลยนะ ค่าโดยสาร สามร้อยสามสิบสาม บาท
ถ้ารถติดสักสิบห้านาที ก็ไปอยู่ที่สามร้อยหกสิบสามบาท
แต่พี่คนนี้นี่บอกมิเตอร์ของผมขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท